คุณเมียเขาอาจจะอยากจะบริหารจัดการคุณสามี

ไม่รู้ทำยังไงไม่มีเงินใช้ มันเครียดดิ
มันก็ต้องไปหาวิธีการปลดปล่อยความเครียด

หยิบสิ่งที่ต้องการเบียร์น้ำแข็ง
ของกินอุ้ยสารพัด

ยิ้มหวาน เฮ้ยไม่จ่าย ใช่ เดินจากไป ส่งยิ้มให้

เนี่ยคุณคุณผู้ชายเสื้อยืดสีชมพู
กางเกงขาสั้นลายสก๊อตนี่แหละเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่บ้าน
ดิฉันศรีสะเกษด้วย มาช้อปปิ้งจุใจเลยแต่ไม่ใช่คุณใช่ไหม ไม่ใช่ฉันฉันอยู่กรุงเทพอยู่

เขาก็เข้าไปหยิบหยิบเบียร์หยิบน้ำแข็ง

ของชอบผมเลย มันแกล้มกันดีเหรอ?

แล้วก็เอาครีมทาผิวไปง้อเมียด้วย

ไม่รู้แหละแต่ว่าหอบเต็มไม้เต็มมือแถมบอกให้พนักงานหยิบบุหรี่ให้ด้วย
อ๋อเหรอ พูดคุยธรรมดาส่งยิ้มหวานแล้วก็เดินจากไป อ้าว
แต่นี่แหละค่ะคุณพนักงานก็เฉง้อชะแงะมองตามถามถ่ายเอาเงินล่ะคะคุณ
ท้ายที่สุดนะคะ หลักฐานนี้เป็นหลักฐานที่จับตัวได้อย่างชัดเจน
ถูกจับแล้วค่ะผู้ร้ายรายนี้ก็คือนายรณรงค์สุนทรียาพร โอ้นี่
เขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้ก่อเหตุขโมยของร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวเท่านั้น อืม
เขายังขับรถกระบะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบริเวณเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษอีก เฮ้ย
ไม่จ่ายตังค์ด้วยเหมือนกัน ไม่มีเงินไง เออ อะ
ยอมรับเองนักเลงพอ เออเนี่ย แล้วที่ทำไปทั้งหมดนี่เพราะว่า
เขาบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบอยากจะประชดเมีย ปะโถ ปะปะปะปะโถ
บอกเดี๋ยวเขาจะขับรถไปกรุงเทพไปหาพ่อก็ไม่มีเงินนะไม่ทำมีอะไรทั้งนั้น
ทำยังไงล่ะเอ้าก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะฟังเสียงผู้ต้องหาเลยแล้วกันนะคะ
อ๋อเมาเบียร์นิดหน่อยครับเมากินไปขวดหนึ่ง อืมแล้วก็ แล้วก็
ทำไมถึงตัดสินใจทำ นึกสนุก คือ อย่างนี้นะครับ
คือเมียผมเอาโทรศัพท์ไปน้องแล้วผมจะติดต่อโทรหาไม่ได้
ครับแล้วเมียผมเอาบัตรไปผมก็เลยโกรธครับ อ่าก็
ก็ประชดประชดเนาะประชดเนี่ย ครับ
คุณพี่ก็รับข้อหาไปเต็มนะคะ
ข้อหาวิ่งราวทรัพย์ในเวลากลางคืนอันนี้ข้อหาทางกฎหมาย
ข้อหาที่บ้านกับภรรยาเดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันอีกที
โอ้โหมันจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
ถ้าต้องไปเจอกับข้อหาที่ภรรยานั้นตั้งเอาไว้

เพราะว่าอย่างน้อยความผิดมันจะลดลงครึ่งหนึ่ง

อันนี้ผมเล่าให้ฟังบ้างมีคนอื่นเล่าให้ฟังอีกทีนึง
ยังโสดว่างั้น เออแล้วแต่คุณอะ